ใช่แล้วค่ะพาไปดูวิถีของการเกษตรกันหน่อยนะคะ
หลายคนบอกว่าดูรายการเราได้ไอเดียในการเสริมสร้างอาชีพ

หลายคนชอบทานพุษานมสด
พุษานมสดเนี่ยมันจะหวานกรอบหอมอร่อยใช่ไหม
แต่ว่าที่นี่เขาเรียกกันว่าพุทธสามุดมุ้ง
ทำไมต้องเป็นพุษามุดมุ้งเอ้าไปหาคำตอบกันสิ

คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเป็นมุ้ง

ถูกต้องค่ะสาเหตุที่เขาต้องปลูกพุษาในมุ้งอะ
เพื่อว่าป้องกันแมลงแล้วก็ศัตรูพืช
ให้มาทำลายผลผลิตของชาวสวนนั่นเอง
เพราะว่าเป็นพุษานมสดแบบปลอดสารพิษของแท้นั่นค่ะ

ก็จะทำให้ผลผลิตของที่บ้านโพนตำบลโพนอำเภอคำม่วง
จังหวัดกาลสินแห่งนี้เนี่ยเป็นพุษานมสดลูกโต

แอปเปิ้ลเขียวเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ
แล้วรสชาติก็ดีด้วยก็คือรสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะ
เฟิร์มโดยผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินเลยนะคะคุณ
ลงพื้นที่ให้ความรู้กับเกษตรกรแบบนี้
เตรียมหนุนชาวไร่พุษานมสดไม่ได้เฉพาะแค่ภาคอีสานนะคะ ครับ
ยังสามารถไปต่อไกลถึงภูมิภาคอาเซียน
ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดกาลสิน
สู่การพัฒนาผลผลิตออกสู่ตลาดเช่นการคัดขนาดเป็นต้น
ขนาดของพุษานมสดต้องใหญ่ได้มาตรฐาน
พุษาที่มีขนาดใหญ่มากออกจำหน่าย
พัฒนาเรื่องของแพ็คเกจจิ้งด้วยกล่องบรรจุพันธุ์ต่าง
ให้มันมีมาตรฐานรองรับเรื่องคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัย
ท่านผู้ว่ายืนยันว่าพุษานมสดบ้านโพนมีจุดเด่นอยู่ที่
ความหวานกรอบรสชาติเนี่ยจะคล้ายกับนมสดนะคะ
มีความกรอบเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่ไหน
ดิฉันชอบทานมากเลยนะพุษานมสด
เขาบอกว่าบางทีเนี่ยเวลาทานพุษานมสดไปแล้วมันจะได้กลิ่นเหมือนนม
เหมือนเราทานนมสดไปด้วยแล้วมันจะกรอบมากลูกใหญ่มาก
เนื้อนี่แน่นมากคุณโอ้โหเห็นแล้วอยากจะสั่งมาดูนะ
ต้องลองดูนะคะว่าพุษานมสดที่กาลสินเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้เขาผลักดันให้เกษตรกรมีรายได้แล้วก็ส่งสู่อาเซียนด้วย
ต้องชื่นชมเขานะเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เข้าไปช่วยส่งเสริมกันแบบนี้

เพราะว่าเป็นแบบปลอดสารพิษด้วยกางมุ้งเอา
ช่วยกันสนับสนุนแบบนี้รับรองโอ้โหส่งกันไปไกลถึงต่างประเทศ
ผลไม้ไทยเนี่ยขึ้นชื่อฝรั่งต่างชาติเขาชอบ